ครับ พี่คะเดี๋ยวจะไปแถลงตอนเย็นแล้วตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไง ก็ไม่ไม่รู้สึกอะไร
ครับก็ต้องไปเย็นนี้ครับ
แต่ว่าเราก็เตรียมคำตอบมาแล้วเนาะ
ก็ไม่ได้ถึงขนาดเตรียมอะฮะมันก็แค่ไปพูดในสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้น
เอ่อก็ก็ดีฮะขอบคุณที่ที่เอ่อเรียกว่าให้กำลังใจ
แต่ว่าผมแค่คิดว่า ณตอนนี้เราก็ไม่ควรไปว่าคนอื่น
ในในแง่เป็น social bully อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าเราก็ respect ในเรื่องของมันดีกว่า
ยังไงรอฟังความ ความจริงจากฝั่งเราอย่างนี้ดีกว่า
ดีกว่าครับผมว่าอย่าเพิ่งไปแบบ
โวยวายอะไรก็ตามหรือต่อให้ความจริงแล้วก็

กระทบมากน้อยขนาดไหนความรู้สึกตลอดทั้งคืน
เพราะว่ากระแสก็ค่อนข้าง ก็

คิดว่ามันไม่ต้องใช้ถ้อยคำรุนแรงก็ได้
อันนี้คือในมุมมองเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมคิดว่าทุกคนมีวิจารณญาณ ส่วนตัว

แบบนี้ว่าเราไม่ชอบอะไรเราก็อย่าไปทำให้เขา
และนี้รวมไปถึงทุกๆคนนะฮะครับ สวัสดีครับ